หลังจาก ที่แถลงไปแล้วเนี่ยมันก็มีข้อโต้แย้งแล้วก็ข้อแนะนำอีกพอสมควร
โดยเฉพาะ มีกรณีที่ต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเขาสั่งพักงานนายกแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้คนรักษาการก็เป็นคนที่นายกแต่งตั้ง ผลที่สุดแล้ว
นายกก็ยังบัญชาการเหมือนเดิม
เมื่อคราวที่แล้วผมก็พูดเฉียวๆไปว่าทำไม รองผู้ว่า อีกสองท่านไม่โดนไปด้วย
แล้วจริงๆแล้วรองผู้ว่าทั้งสองท่านนั้นน่ะ ก็มีมูลที่ผมร้องเรียนไปแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า
โครงการที่ผมร้องเรียนไปนั่นนะครับ ทุจริต ส่อหัว เพียงแต่ว่าต้องสอบสวนเพื่อจะเอาคนผิดมา
ผมเสนอไปว่าต้องมีรองผู้ว่าอย่างน้อยอีกสองคน
แล้วผมก็ประสานไปที่สตงแล้วนะครับ
ว่าวันอังคารนี้ ผมจะทำหนังสือทักท้วงไปถึงสตงว่า ทำไมสองท่านนี้ ไม่ผิดด้วย
ท่านแรกก็คือท่านรองจุมพลสำเภาพลครับ
คือท่านเกี่ยวข้องในฐานะที่ท่านเป็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลสำนักงบประมาณ
แล้วเป็นคนเซ็นอนุมัติ งบฉุกเฉินงบฉุกเฉินเพื่อใช้ในโครงการนี้ นะครับ
ซึ่งมันน่าเชื่อว่าผิดระเบียบการคลังการงบประมาณ
อีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองอมร
ก็ท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวท่านผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
โดนสตงชี้มูลหมด
แล้วรองผู้ว่าที่ดูรับผิดชอบสำนักนี้นะครับ

วันนี้อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่ามันชัดเจนแล้วว่า โครงการไฟเนี่ยมันทุจริตแน่นอน
ก็ในเมื่อมันอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็มีอีกสองโครงการครับที่มันเหมือนกันเป๊ะเลย
มันก็ต้องผิดโดยไม่มีการหลีกเลี่ยงก็จะยื่นไปพร้อมข้อทักท้วง

อยู่ดีๆไป จดทะเบียนเพิ่มวัตถุประสงค์ รับจัดงานอีเวนต์ โฆษณา กรุงเทพมหานคร
เขาไปจดทะเบียนเพิ่มวัตถุประสงค์เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนปี ห้าสาม นะครับ
จากนั้นเนี่ย ทุกปีจะมีให้งานกับบริษัททัวร์นี้
จัดหรือไม่จัดเราไม่รู้จัดได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้ แต่ให้ไปทั้งหมดเก้าครั้ง
เมื่อปีห้าแปดก็ยังจัดอยู่ เก้าครั้งเป็นเงินทั้งหมด สามสิบหก ล้าน
ในทำนองเดียวกันทุกอย่างมีคู่เทียบเพิ่มวัตถุประสงค์เหมือนกัน
มีกรณีที่ท่านรองวิษณุ ท่านออกมาโต้แย้งว่า ไม่ได้แปลว่าสตงสอบสวนแล้วเนี่ย
จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ได้เลย ผมก็เรียนตรงๆนะครับ
ไปถึงท่านวิษณุว่าผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านไปถึงสตงแถลงแล้วท่านก็ใช้
มันมีกระบวนการ แต่ผมเรียกร้องให้ท่านใช้กระบวนการเดียวกัน
ขั้นตอนของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ก็คือว่า สามองค์กร สตง ปปท ปปช.
สอบสวนเสร็จเสนอศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ที่มีท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นประธาน เสนอเสร็จท่าน
ประธานสอตชส่งไปให้ท่านรองวิษณุ กลั่นกรอง แล้วก็เสนอเข้าสตชที่มีท่านนายกเป็นประธาน
ศูนย์ต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ แล้วก็ท่านสตชถ้าเห็นด้วยท่านนายกก็ออกมา
คำสั่งมาตราสี่สิบสี่ ที่ผมเรียกร้องก็คือว่า วันนี้เนี่ยนะครับไม่รู้กี่เรื่องที่โดนพักงาน
เพราะว่าสตงเสนอเข้าไปทำนองเดียวกัน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้านนอก
ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจแสนสองแสนท่านก็สั่งพักงานเขายุ่งไปหมด

องค์กรนำองค์กรใหญ่ที่สุด แล้วท่านไม่คิดจะทำหรอครับ
แล้วมันมีอีกไม่รู้กี่เรื่องนะครับ ที่เสนอไปแล้ว
ถ้าท่านบอกว่าต้องให้ปปชปปทตัดพิจารณาก่อนนี่
แล้วเมื่อไหร่ล่ะชีวิตนี้มันจะเสร็จหรือเปล่าล่ะครับ
ถ้าท่านจะให้ความร่วมมือเหมือนกับท่านนายกบอกนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตถ้าสงสัย ก็ต้องจัดการน่ะ
แล้วสตงสอบแล้วยังไม่สงสัยอีกเหรอครับ ยังสงสัยอีกเหรอ
มันเกินสงสัยไปถึงไหนแล้ว แล้วถ้าท่านจะปราบปรามทุจริตจริงอะนะครับ
ผมฝากให้ท่านไปด้วยนะครับ ช่วยสอบเส้นทางเงิน ของสุภาพสตรีคนหนึ่ง
เป็นข้าราชการอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วกูก็อยู่ในเรื่องร้องเรียนแล้ว
ตรวจสอบคนเดียวครับ ผู้หญิงคนนี้ เป็นข้าราชการ ไม่ใหญ่มากครับระดับกลาง
ถือกระเป๋าแบรนด์เนมทุกวัน ตรวจเส้นทางเงินคนนี้คนเดียวแหละครับ
มันจะไปหมดเลยว่ามันไปที่ใครมั่ง